ครับคุณผู้ชมไปดูครับผู้ชายคนนี้นะทะเลาะกับแฟนสาว
แล้วแฟนสาวเนี่ยโทรให้เพื่อนมารับระหว่างที่รออยู่เนี่ยนะ
ที่ยังอารมณ์กลุ่นกันอยู่ปรากฏว่ามีผู้ชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาในบ้าน
แล้วขอโทษมากระทืบผู้ชายซะ เฮ้ยเนี่ยนะคะ
ใช่ฮะแต่ ผู้ชายกลุ่มนั้นแฟนสาวก็ไม่รู้จัก
ไม่มีใครรู้จักเลยว่ามาจากไหน อ้าวครับ นี่ฮะ อ้าว ค่ะ
ต้องอ้าวใหญ่เลยข่าวนี้งงกันหมดตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดครับ
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันในบ้านหลังหนึ่งแถวถนน
รณชัยชาญยุทธ์ซอยสิบสี่บ้านหนองย่าม้าอำเภอเมืองร้อยเอ็ดฮะ
ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักชั้นเดียวทีมกู้ชีพทำแผลให้กับนายวรพฤษดวงจำ
มีบาดแผลฉีกขาดที่ไหนบ้างหัวแขนขานอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
นี่แหละครับตอนที่กู้ภัยมาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ
ไปสอบถามแฟนสาวเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอทะเลาะกับแฟนทะเลาะกันแรง
ถึงขั้นแฟนของเธอเนี่ยพังข้าวพังของในห้องนอน
พังเละเทะไปหมด เธอเห็นว่าคุยกันตอนนี้ไม่รู้เรื่องแน่
โทรให้เพื่อนมารับระหว่างรอเพื่อนครับมีผู้ชาย
วัยรุ่นห้าหกคนมีมีดทุกคน
โผล่มายังไงไม่รู้วิ่งเข้ามาในบ้าน
บุกเข้าไปในห้องนอนแล้วใช้มีดรุมฟันแฟนเธอ
ไปถึงในห้องนอนมีอาวุธน่ากลัว
คือคือเอาห้องนี้พังก่อนตั้งแต่ตอนทะเลาะกันแล้ว
แต่ก็เข้ามาฟันแฟนเธอในห้องนี้เธอบอกเธองง
ไม่รู้จักอะมายังไงอะไหนพี่เล่าหน่อยครับ
ในห้องทะเลาะกันอยู่ในบ้านค่ะ

ก่อเหตุอยู่บ้านนี่บ่ มีดบ่ บ่จ้ะ

มาจากคน ประมาณห้าหกคนจ้ะ
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จะดูรูปภัณฑ์สันธารของกลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเทียบเคียงว่ามีประวัติหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วช่วยทำให้คุณผู้ชมกับเราสองคนหายงงด้วย
นั่นสิเพราะเป็นคนกลุ่มใหญ่อะนะ
แล้วเข้าไปถึงในบ้านเลยไม่มีใครรู้จักด้วยค่ะ